มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกของเรากันก่อนเลย
สำหรับพิธีกรฝีปากกล้าวูดดี้
ที่ออกมาเปิดเผยผ่านนิตยสารรายหนึ่งนะคะ

ถูกต้องแล้วแล้วก็มีการจัดพิธีแต่งงาน
แบบเล็กท่ามกลางบรรดาเพื่อนสนิทที่ภูเก็ตด้วยนะคะ

ไม่เคยปิดบังเรื่องรสนิยมทางเพศของตัวเองด้วยค่ะ
หลังเป็นข่าวฮือฮาในโลกโซเชียล
และมีบทสัมภาษณ์จากนิตยสารฉบับหนึ่งระบุว่า
พิธีกรชื่อดังวูดดี้วุฒิธร

ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา

หลังเดินทางกลับจากประเทศพม่า
โดยยอมรับว่าเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนนุ่ม
คบหากันมา เก้า ปีแล้วจริง
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า

ไม่ใช่นิวยอร์กตามที่ปรากฏในข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ท่ามกลางเพื่อนสนิทร่วมยินดีในพิธีวิวา

เผยต่อว่าไม่คิดปิดบังเรื่องความรัก

ก็ควรมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคน
อีกทั้งการแต่งงานครั้งนี้ยังเป็นการประกาศว่า
เลือกแล้วที่จะใช้ชีวิตกับคนคนนี้ตลอดไป
ซึ่งครอบครัวของเขาก็ร่วมยินดีในความรักครั้งนี้ด้วยค่ะ

เรื่องของความ รักเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าเราคือเพศอะไร ค่ะ
แค่เรามีความรักดีส่งมอบให้กันมีกำลังใจดี

นี่เขาก็คบหาดูใจกันมาตั้งเก้าปี
ถือว่าเป็นเวลาที่พิสูจน์อะไรหลายอย่างนะ
ไม่จำกัดเรื่องของเพศศาสนาอายุใดทั้งนั้นเลย